ทีนี้มาดูความน่ารักของเด็กกันบ้างดีกว่านะคะ

ไปเป็นเกษตรกรไปเป็นชาวนา
องด้วยนะเครื่องปั้นดินเผาแบบอย่างเช่นปั้นวัวปั้นควายปั้นครกปั้นอะไรแบบนี้น้องก็ลงมือทำเองนี่
ก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเกษตรกรของชาวนากันไปก็ได้ความรู้กันไปนะดูสิ
เทอะยังไงน้องก็ไม่กลัวนะน่ารักมากเลยเนาะทางด้านคุณพ่อคุณแม่และคุณพี่ชาย
พอถัดจากตรงนี้ปุ๊บนี่พาแป๋วแหววลงดำนาเลยค่ะ แป๋วแหววเองก็เนี่ย
เขาแบบเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนเรียนรู้ไปเรื่อย น่ารักเนาะ
เล็กตะมุตะมิน่ารักดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เห็นแล้วก็อดยิ้มตาไม่ได้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปพร้อมกันเลยค่ะ
อะเดี๋ยวมีออส เราจะไปปลูกนะครับ อ๋อเอาไปปลูกโอเคไม่กระดับแพะสี เดี๋ยวนี้นี่ ตรงนู้นครับแล้วเรามีเตรียม ล้างรากเต็มด้วย เออ

ลูกคนเล็กของน้ำระพีพัฒน์น่ารักมาก
แต่เห็นแบบนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นขาลุยสุดนะคะ
ช่วยงานคุณพ่อนี่แบบว่าโอ้โหมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
คือคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนที่หลงรักธรรมชาติ
วิถีชีวิตแบบชาวบ้านเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด

ไก่ชนทั้งวัวทั้งควายเยอะแยะไปหมด
เลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งเจ้าถุยเลี้ยงกงเลี้ยงไก่แน่นอนค่ะ
ลูกเนี่ยตามรอยกันกับคุณพ่อแน่
สัมผัสวิถีชีวิตนะคะการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
บางทีเนี่ยก็เผลอนอนไปกับน้องเหล่านั้นเลยก็ได้นะคุณนะ
แล้วก็ยังช่วยคุณพ่อดูแลให้อาหารไก่
ลีลาคนนี้เนี่ยดูน่าจะคล่องแคล่วที่สุดเลย

แม่ใครจะกินหมดอะอันเนี้ย
นะดูสิเขารู้มุมรู้จุดหมดเลยว่าต้องให้ตรงไหนอะไร
ตอนท้ายเริ่มแบบพ่อใครจะกินหมดเนี่ย

คว่ำไปเลยนะคะแต่น่ารักน่าเอ็นดูเนี่ย
มีลูกมีหลานวันหยุดแบบนี้อยากพาไปเที่ยวบ้างเนาะ